คุณผู้ชมครับการคาดการณ์สถานการณ์ต่างที่จะเกิดขึ้นบนโลก
และในประเทศไทยโดย ห้า กูรูผู้เชี่ยวชาญ
และหมอดูชื่อดังทั้ง เก้า คนนะครับ
เมื่อวานนี้เรานำเสนอเรื่องของภัยความมั่นคงไปแล้ว
นะครับในระดับโลกที่ต้องจับตามองอย่างใกล้ชิด
ในวันนี้ครับถ้าหากว่าเราขยับมาดูเรื่องของภัยธรรมชาติในประเทศไทย
ย้อนกลับไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ

เฉินกับภัยธรรมชาติอย่างหลากหลาย
แล้วก็มีความเสียหายเกิดขึ้นในวงกว้างนะครับ

ที่ส่งผลกระทบอย่างชัดเจนต่อภาคการเกษตร
แต่ว่ามาในปีนี้ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า คาดการณ์นะครับ
ว่าสถานการณ์ภัยแล้งนั้นน่าจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีขึ้น
คาดการณ์นี้จะมีเหตุผลอะไรมารองรับ
รวมถึงภัยธรรมชาติอื่นๆที่ต้องเตรียมพร้อมป้องกันมีอะไรบ้าง
ติดตามพร้อมกันกับอาจารย์รอยนจิตดอนครับ
สิ่งที่เรากังวลตอนนี้ก็คือเรื่องภัยแล้งนะครับ
พอมาดูภัยแล้งเนี่ย สถานการณ์เอลนีโญเนี่ยจะดีขึ้น
เข้าสู่ภาวะปกติในเดือน เริ่มก็ประมาณเดือนเมษายน นะครับ
อันนี้ก็ชัดเจนก็คือฝนจะปกติ นะฮะ
อันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย ค่าดัชนีที่จะก่อให้เกิดพายุต่างๆเนี่ย
ก็ยังยังไม่มากนักนะครับ
จะเห็นได้ว่าแม้แต่มหาสมุทรแปซิฟิกตอนเหนือยังมีค่าเป็นบวก
ก็คือยังมีผลให้ฝนประเทศไทยน้อยกว่าปกติอยู่

คือฝนทางด้านตะวันตกก็ยังจะน้อยอยู่
เพราะฉะนั้น ผมว่าคงมุ่งไปที่เรื่องของภัยแล้งต้องบริหารจัดการให้ได้
แล้วก็ผมย้ำอีกทีว่าสถานการณ์ในเดือนพฤษภาคมจะดีขึ้น
ก็เดือนพฤษภาภาคกลางก็น่าจะมีฝน
พอถัดไปเดือนมิถุนาภาคอีสานก็จะเริ่มมีฝน
ปลายมิถุนาภาคเหนือก็จะเริ่มมีฝน
ปีหน้าปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เนี่ยนะครับ เราดูจากค่ามหาสมุทรต่างๆ
เนี่ยแนวโน้มก็น่าจะเหมือนปี สองพัน
ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ยจากที่เช็คดูตัวเลขที่เก็บรวบรวมเงินขึ้นมาเนี่ย
ก็มีพายุลูกเดียวครับ ช่วงเดือนตุลาคม
ผมย้ำอีกทีว่าฝนสถานการณ์น่าจะปกติ นะครับในปี สองพัน
แต่คราวนี้ถึงแม้จะปกติก็ไม่ได้หมาย
หมายความว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เราจะหมดปัญหานะครับ
เพราะว่าไม่ว่าจะเขื่อนภูมิพล เขื่อนสิริกิติ์ เขื่อนศรีนครินทร์นะครับ
จำเป็นที่จะต้องใช้เวลาในการที่จะ ปรับปรุง
ใช้เวลาในการที่จะสะสมน้ำ
เนี่ยอีก สองถึงสาม ปีกว่าจะเข้าสู่สภาวะปก
กติ

ตอนนี้น้ำเราแทบไม่มีเลย
เพราะฉะนั้นจะมองว่าปัญหาเหล่านี้มันจะแก้หลังจากฝนตกแล้ว
ไม่ใช่ มันต้องใช้เวลาบริหารจัดการให้ในเขื่อนมีน้ำเก็บสะสมก่อนครับ
อย่าลืมว่าพื้นที่เกษตรเนี่ยอยู่ในบริเวณเขตน้ำฝนเนี่ยร้อยละ
แปดสิบ เพราะนั้นร้อยละแปดสิบเขารู้อยู่แล้วว่าเขาจะต้องจัดการยังไง
ส่วนปัญหากลับกลายเป็นพื้นที่ในเขตชลประทาน

ก็ร้อยละยี่สิบครับที่จะต้องปรับตัว ครับ
ปรับตัวด้วยการทำแก้มลิง
ปรับตัวด้วยการทำแหล่งน้ำ
ยังถ้ามีโอกาสก็อยากให้แวะไปดูที่ศาลาดิน
ซึ่งเป็นที่ที่พระบาทสมเด็จพระอยู่หัว
กับสมเด็จกรมหลวงเนี่ยพระราชทานให้กับชาวบ้าน
ให้กับเกษตรกรจัดรูปที่ดิน

ทำมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ กว่า

ถึงขนาดที่เรียกว่าดูแลคลองดูแลแหล่งน้ำ
มีเกษตรกรรายหนึ่งที่ผมเพิ่งไปดูมานะครับ
ที่สารดินเนี่ยเขามีที่อยู่ สิบเอ็ด ไร่
ขุดสระ ขุดลึกด้วย ห้า เมตร
ตอนแรกทุกคนก็นึกว่าแย่แล้ว

แต่ปรากฏว่าไอ้ห้าไร่ที่ขุดสระเนี่ยนะครับ
ในปีที่แล้งด้วยปีนี้
ปรากฏว่าเลี้ยงปลาได้รายได้ดีกว่าทำนา

อันที่สองเนี่ยปรากฏว่าน้ำที่มีเนี่ย
นะครับนาข้าวเขาเนี่ยหลังจากเกี่ยวเสร็จ
เขาเอาน้ำมาเลี้ยงมันงอกซ้ำ

แล้วก็เก็บเกี่ยวได้ทั้งหมด สาม ครั้ง

เพราะว่ารอบแรกเนี่ยใช้เวลา สี่ เดือน
รอบที่สองเวลางอกซ้ำเนี่ย
กว่าจะออกรวงใช้เวลาสามเดือน
รอบที่สามใช้เวลาอีกสามเดือน

สรุปแล้วห้าไร่ที่เขาเหลือ
กับ ห้า ไร่ที่ขุดใหม่สร้างรายได้ให้เขามากกว่าเดิมมหาศาล
ดินที่ขุดเอาไปทำเป็นคันล้อมรอบ
ปลูก ปลูกข่าปลูกตะไคร้ ได้รายได้มาอีก
พอสถานการณ์ฝนเริ่มดีขึ้นเนี่ยนะครับ
เรื่องของความเค็มเรื่องที่น้ำทะเลหนุน
ก็จะจะเบาบางลง
เพราะว่าปีที่ปีที่ผ่านมา

เราก็พบปัญหาเรื่องของน้ำทะเลหนุนค่อนข้างหนัก
ในปีนี้ก็มีปัญหาอยู่บ้าง
จากข้อมูลที่เรามีครับว่า
ปีนี้ ทะเลเนี่ยคล้าย
คล้าย คล้ายปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด
เราก็ย้อนกลับไปดูว่าปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด เนี่ย

อันที่สองเนี่ยเราต้องต้องกลับมาดูในเดือนมิถุนายน
เช็คตรวจสอบอีกทีว่า
ทะเลยังเหมือนปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด หรือไม่

อย่างปีที่กำลังจะผ่านไปเนี้ย

นะครับเราก็พบว่าคล้ายกับปี

แต่ว่าเข้ามาก็ฝนไม่ได้มาก

นะครับหย่อมความกดอากาศต่ำ

พายุเมอโรก็พอดี
เข้ามาพอดีนะครับฝนก็ไม่ได้หนัก
ผมคิดว่าประเทศไทยยังต้องแก้อีกพอสมควรนะครับ
ในลักษณะของการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ย

ค่าเฉลี่ยฝนเนี่ยปีหน้าน่าจะอยู่ในเกณฑ์ปกติ
แต่การตกเนี่ยคงจะเปลี่ยน
เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะน้ำท่วมยังมีอยู่
เพราะว่าผลจากการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศอันที่หนึ่ง
อันที่สองเรื่องของการใช้ประโยชน์ที่ดิน
ที่เรายังจัดการไม่ได้ดีนัก

อย่างปีที่ผ่านปีปีที่กำลังจะผ่านไปเนี่ย
เราก็เห็นน้ำท่วมที่พัทยาค่อนข้างหนักหนา
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากังวลเนี่ยก็คือภาคตะวันออก
ยังอยู่ในเกณฑ์ซึ่งจะต้องระวัง
แล้วก็ภาคอีสานตอนล่าง
แล้วก็ขอบแม่น้ำโขง แล้วก็รวมถึงเชียงราย
ภาคตะวันตกก็มีโอกาสเหมือนกัน
แล้วก็จังหวัดที่ทางใต้ก็ฝั่งอันดามันครับที่ต้องระวัง
ข้อดีก็คือปีนี้เนี่ยไม่หนาวจัด

แล้วก็อุณหภูมิก็สูงกว่าที่เราคาดการณ์ไว้
หมายความว่าความชื้นดีขึ้น
ความชื้นดีขึ้นไฟไหม้ป่าก็จะน้อยลง
คราวนี้ก็ขึ้นอยู่กับคนแล้วล่ะ
ไม่ได้ขึ้นอยู่กับธรรมชาติ
ว่าเราไปจุดหรือเปล่าเราไปดูแลหรือเปล่าครับ